สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ให้แก่นางยุวดีธัญสิริอดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำทำเนียบรัฐบาลค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมเครื่องประดับเกียรติยศโกดโถ แก่นางยุวดีธัญสิริ อดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำทำเนียบรัฐบาล
ภริยาพลเอกสิริชัยธัญสิริอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม
ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี
เป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ณ ศาลาสิบ วัดโสมนัสราชวรราชวรวิหาร
ขณะที่บรรยากาศงานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ

นำโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

รวมไปถึงพี่น้องจากแวดวงสื่อมวลชน
ต่างเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากค่ะ
นางอมรรัตน์ จรูญสมิทธิ์ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ว่าสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล
อยู่ระหว่างการจัดทำบอร์ดประวัติ

เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเจยุยังอยู่ในดวงใจของพวกเรา
ไม่ได้จากไปไหนค่ะ เอาเนื้อหาเอาข้อมูลที่แต่ละคนเขียนถึงเจยุเอารูปเจยุกับผู้นำประเทศแต่ละสมัยรูปของเจยุที่เป็นกิจกรรมกับนักข่าวทำเนียบหรือรูปที่เจยุทำงานในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็เอาอันเนี้ย
ตั้งใจว่าทำเป็นบอร์ดถาวรขนาดสักประมาณสี่หน้าหนังสือพิมพ์นะคะ

ตอนแรกคิดว่าจะไปวางไว้ในห้องนักข่าวที่ทำเนียบ
ห้องเป็นเรียกว่าหลังสองที่เจยุนั่งทำงานบ่อย

ตั้งใจตรงหัวหน้ากองข่าวสังคมสำนักข่าวไทยนะคะ

ว่าเจยุเนี่ยเป็นต้นแบบของคนข่าวที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าเจ๊จะเป็นคนบ่นอาจจะบ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ก็เป็นการ
ที่เพื่อจะให้น้องๆหรือว่าคนที่ทำงานร่วมกันน่ะได้ได้ทำในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นการบ่นเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของการตรงเวลาเรื่องของการทำการบ้านเวลาถามสมมติว่าเวลาเราถามแหล่งข่าวใช่ไหมคะเขาก็จะ ถ้าเราไม่ทำการบ้านเจ๊บอกว่าทำไมเธอไม่ทำการบ้านมาเธอต้องไปคือเป็นการสอน
เป็นการถึงจะบ่นแต่ก็เป็นการบ่นเพื่อที่จะบอกและสอนให้
ให้เราเตรียมตัวในการทำงานในการทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดีค่ะ
สำหรับนางยุวดีก็ถือว่าเป็นสื่อมวลชน
ประจำธรรมเนียบรัฐบาลมากว่า สี่สิบ ปีนะคะ
ก็ได้รับการยอมรับจากแหล่งข่าวรวมถึงนักข่าวรุ่นน้อง
และได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวเป็นเวลา เจ็ด วัน
ซึ่งเรื่องนี้คนในแวดวงสื่อมวลชนก็รู้สึกเสียใจกับการจากไป
แล้วก็อย่างหนึ่งที่ยังอยู่ในหัวใจก็คือเรื่องของคำสอน
อย่างคุณวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารค่ะ

ยุจะบอกเลยว่าทำการบ้านไม่ใช่แค่เอาไมค์มาจ่อ

ต้องเตรียมตัวต้องรู้ที่มาต่าง
แล้วก็มีการเตือนตลอดเรื่องการแต่งกาย
ทำไมวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ
รวมถึงสิ่งที่สำคัญคือบอกว่า

ในพวกคณะรัฐมนตรีเจอกระแสกลับมา

เรื่องของการที่แหล่งข่าวจะด่านักข่าว